ห้าแต่ป้าเอาห้าพันแต่เราก็ค่อยๆกินไปทีละนิดละหน่อยเนาะ ขอขอได้
อ่าได้ลงทะเบียนเยียวยาห้าพันกับเขาไหม

ไม่มีมีโทรศัพท์แบบกดกดกดอะของโนเกียสมัยไหนแล้วโอ้โห

รู้สึกกังวลไหมว่าถ้าเกิดมันสถานการณ์โควิดมันยืดเยื้อออกไปเนี่ย

มาลำบากนะและอีกอย่างป้าก็เป็นเบาหวานด้วยติดตายเลยนะไม่เหลือแล้วนะ
ครับ อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมป้า

เขาจะให้เก้าพันห้าแต่ป้าเอาห้าพันแต่เราก็ค่อยๆกินไปทีละนิดละหน่อยเนาะ

ใช่ถ้ามันมันไม่ดีแล้วเราก็มาขอเพิ่มได้ใช่ไหมล่ะ ครับผม

แล้วเขาก็คัดออก หลงที่ยางหนองพอกคัดออกได้เจ็ดแปดเดือนแล้ว อืม อืม
ตอนนี้ไม่มีงาน จำนำได้ก็เอามาจำนำ ค่ะ ค่ะ

รก นะคะ แต่เขามาทุกปีนะตอนนี้

นี่มีขันทองเหลืองขันทองเหลืองที่ คือ เหมือนเขาไม่มีอะ
ไม่มีอะไรมาข้างบ้านคือน่าจะมีของที่เนี้ยที่น่าจะได้ก็เลย
ช่วยรับไป อืม